มีเหตุการณ์หนึ่งตอนนี้คนเขาแห่แชร์กันในเฟซบุ๊คเพื่อจะขอความช่วยเหลือนะคะ
เป็นนักศึกษาเป็นนักศึกษาปวสปีสองแผนกช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรีค่ะ
ชื่อว่านายจิรพงศ์ยินดีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีหรือว่าน้องยิ้ว
คือน้องเนี่ยฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยมากน้องก็พยายามส่งตัวเองเรียนนะนะ
เป็นเด็กดี ใช่ก็คือทำพลุเป็นเป็นอาชีพเสริมอะค่ะเพื่อที่จะได้หาเงินมาเป็นทุนการศึกษา
แล้วปรากฏว่ามันเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันขึ้นพลุเนี่ยระเบิดใส่น้องอาการสาหัสเลยค่ะ
สุดท้ายหมอต้องทำการรักษาด้วยการตัดแขนแล้วก็ขาทั้งสองข้างทิ้ง
ตอนนี้น้องยังรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูโรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนานะคะ
ซึ่งชาวเน็ตก็แห่แชร์เรื่องนี้เพื่อที่จะได้ช่วยกันระดมเงินบริจาคเป็นค่ารักษาพยาบาลค่ะ
ส่วนนี้ก็คือนางสุกฟ้าเสี่ยงว่องวัยเจ็ดสิบสองปียายของน้องยิ้วนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปแล้วก็ได้เจอกับคุณยาย
ช่วงเย็นวันที่ห้าพฤษภาคมอ๋อไม่ใช่ลงพื้นที่ไปแล้วก็เจอคุณยาย
คุณยายเล่าให้ฟังค่ะว่า เย็นวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
หลานไปทดสอบพลุดอกไม้ไฟกับเพื่อน
แต่พลุลูกนึงมันดันแตกแล้วก็ระเบิดใส่ตัวจนหลานบาดเจ็บสาหัสค่ะ
คุณยายบอกว่าหลานเป็นเด็กดีแล้วก็ขยันด้วย
หลานพูดเสมอแล้วก็สัญญากับยายไว้ว่าถ้าเรียนจบเนี่ยจะเลี้ยงดูยาย
แต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นยายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง

ทั้งเสียใจทั้งเสียขวัญหมดแล้ว จ้ะจะจบ อยู่แล้วปีนี้อีกปีเดียวอะ จะจบอยู่แล้วใช่ไหมครับ อืมอืม เขาบอกให้ยายทนใช่ไหมจบแล้วจะเลี้ยงยายใช่ไหมครับ อืม จ้ะ เขาบอกอยู่แทบทุกวันแหละ เขาบอกว่า ทนทนอีกปีเดียว เขาจะเลี้ยงยายเอง
ด้านตำรวจด้านทหารและตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ก็ลงพื้นที่ตรวจค้นบ้านพักในตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
คือบ้านหลังนี้เนี่ยต้องสงสัยว่าลักลอบผลิตพลุโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่ตรวจค้นไปแล้วก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายใดนะคะ
จากนั้นทีมข่าวไปที่บ้านพักของครอบครัวน้องยิ้วซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านต้องสงสัยนี่แหละ
ก็ได้พูดคุยกับนางอรนุษยินดีแม่ของน้องยิ้วค่ะ
แม่บอกว่าปกติก็ทำงานอยู่จังหวัดนครราชศรีมาไม่ได้อยู่กับน้องยิ้ว
ยิ้วเป็นลูกคนโตในบรรดาลูกทั้งหมดสี่คนของเธอ
แม่บอกว่าน้องยิ้วชอบแอบไปทำงานพิเศษโดยไม่บอกให้ทางบ้านรู้
หลังจากนี้เธอบอกว่าต้องย้ายมาอยู่ที่นี่แหละเพื่อมาดูแลลูกแล้วก็แม่ต่อไป
ด้านจังหวัดเองก็เตรียมให้การช่วยเหลือแล้วนะคะ
โดยนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าเยี่ยมอาการบาดเจ็บของน้องยิ้ววันนี้นี่แหละค่ะ